เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถบรรทุกค่ะเป็นรถบรรทุก

เหมือนกับว่ารถจะตกไหลทางเพราะว่าคนขับหลับใน อ่าฮะ
มันไปสะดุ้งตื่นตอนนั้นพอดีหักพวงมาลัยกลับมามาอยู่บนถนนแต่
อยู่ในสภาพเอียงกระเท่เร่แบบนี้เลยคุณผู้ชม

ใช่ค่ะนี่ตำรวจไปถึงหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาตำรวจที่สภบางประกง
จุดตรงนี้เนี่ยคือถนนเทพรัฐบางนาตราดค่ะ

ก็ไปเจอรถอีซูซูสีขาวเนี่ย
พลิกตะแคงขวางถนนอยู่ตรงเลนซ้ายไหลทาง
เจอคนขับกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน

บอกว่าตอนนั้นขับรถไปส่งของที่ชนบุรี

หลับในรถเสียหลักตกข้างทางแล้วสะดุ้งตื่น

พอเป็นจังหวะแบบนี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาหักพวงมาลัย
แล้วประคองรถไม่อยู่รถก็เลยเอียงแบบนี้
แล้วก็ตะแคงอยู่กลางถนนนะคะ
คุณผู้ชมฮะไปเร็วกันหน่อย

ตำรวจสพด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ย
ได้รับแจ้งมีเหตุรถเก๋งชนจักรยานยนต์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนสายด่านซ้าย
ลมศักดิ์บ้านกกจำปาตำบลโป่งอำเภอด่านซ้าย
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงเก้าหนึ่งหนึ่งสองเลย
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทสันฐานสี่แปดเจ็ดเพชรบูรณ์
สภาพรถพังเสียหายทั้งสองคันนะครับ

เพราะว่าพบผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณถนนฮะ
ชื่อนายนพดลโสประดิษฐ์อายุสามสิบแปดปีนะครับ
มีนายชัยมงคลมาสภูทรอายุสามสิบสี่ปี
คนขับรถเก๋งยืนรอมอบตัวพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากการสอบถามชาวบ้านนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถทั้งสองคันเนี่ย
ขี่ตามกันมามุ่งหน้าที่อำเภอด่านซ้ายครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะรถจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้า
เลี้ยวขวารถเก๋งขับตามมาพุ่งชน
จนรถจักรยานยนต์และคนขี่จักรยานยนต์กระเด็นจนเสียชีวิตนะครับ
พนักงานสอบสวนได้เก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ
ก็ยังไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ต้องรอสอบปากคำคนขับรถเก่งแล้วก็ต้องดูกล้องหน้ารถ
รวมถึงดูวงจรปิดในเส้นทางถนนตรงนี้ต่อด้วยนะฮะ ค่ะ
คุณสืบสกุลมีคนเสียชีวิตเหตุการณ์นี้ก็มีคนเสียชีวิตเหมือนกันค่ะ
สุพรรณบุรีซึ่งเป็นเหตุรถกระบะเนี่ยไปชนท้ายรถหกล้อ
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพด้วยค่ะเพราะว่า สภาพของรถกระบะคือมันพังยู่ยุบมาข้างหน้าหมด เลย ครับนี่ ฮะ
แล้วเนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตอยู่ข้างใต้รถนี้นะคะ
ใช่ฮะ จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือตรงสามแยกไฟแดงหลังโรงแรมคันทรี่ค่ะ
ก่อนจะถึงสะพานขนส่งสุพรรณบุรีรถกระบะโตโยต้าเนี่ย
ท้ายมีคอกเหล็กมีรังพลาสติกนะคะชนอัดก๊อปปี้ติดกับท้ายรถหกล้อสีเหลืองคาดดำ
รถหกล้อน่ะคุณผู้ชมเป็นรถของแขวงทางหลวงบางปลาม้านะ
จริงเขากำลังทำงานอยู่แบบว่าตรงเกาะกลางแบบนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วรถกระบะพอไปพุ่งชนเห็นไหมโอ้โหหน้ารถกระบะคือมันยู่เข้าไป
ใต้รถหกล้อค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนที่พื้นถนนก็มีคนได้รับบาดเจ็บสามราย
เป็นชายหนึ่งหญิงสองค่ะทีนี้ก็เลยต้องเร่งปฐม
เบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพญายมราชทีนี้ใต้ท้องรถน่ะมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยเป็นผู้หญิงเอาตัวออกมาปั๊บเนี่ยก็ต้องปั๊มหัวใจ
แต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือนางสาวพรสุดาศรีแก้วอายุสามสิบหกปี
คนเสียชีวิตคือคนของทางหลวงนะคุณ
ที่มาตัดต้นย่าต้นไม้ตรงเกาะกลางเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ถามคนขับรถหกล้อของทางหลวงบางปะมาเนี่ยนะคะ
ก็คือในตุ๊กในตุ๊กเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
คือมีการพาคนงานที่เป็นลูกจ้างแขวงทางหลวง
มาหลายคนเลยมาทำความสะอาดมาตัดย่าตรงเกาะกลาง
ทีนี้พอถึงเวลาพักเที่ยงคนงานก็ขึ้นรถ
ตัวในตุ๊กน่ะขับรถชิดขอบฟุตปาดเกาะกลาง ถนนแล้วนะครับ
แล้ว เปิดเป็นสัญญาณกระพริบคุณผู้ชมนึกภาพ ออกใช่ไหมใช่ครับ เออ

ใช่ค่ะจะเก็บพวกเครื่องมือพวกอุปกรณ์ต่าง
คนงานสี่คนนั่งอยู่บนรถแต่กระบะสีดำคันนี้ค่ะ
ขับมาจากสี่แยกไฟแดงขับมาเร็ว
แล้วก็อยู่เลนซ้ายหลังจากนั้นเปลี่ยนมาเลนขวา
ไม่ได้ดูไงว่ามีรถของทางแขวงทางหลวงอยู่ด้านหน้า
ชนท้ายอย่างแรงเลยค่ะ
แล้วคนงานที่นั่งอยู่ข้างบนกระเด็นตกลงมาที่พื้นเลย
ตกมาทั้งสี่คนนะคุณนะรวมถึงคนตายด้วย
ใช่ ทีนี้ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะคะครับ
คนขับกระบะบอกว่าตอนนั้นได้ขับรถออกมาจากบ้าน
จะไปรับผักจะเอาไปขายที่กรุงเทพ
มากันกับภรรยาสองคนแล้วหลับใน

รถก็เลยพุ่งข้ามไปชนท้ายรถหกล้อ
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าคนขับรถกระบะคันสีดำคันนี้

เห็นสภาพหน้ารถมันบุบบูบี้แบบนี้
แต่ทั้งตัวเขาและภรรยาบาดเจ็บเล็กน้อยนะคุณนะ
ไม่น่าเชื่อว่าคนตายจะเป็นคนที่อยู่บนรถเหลือง

ก็ตอนที่แรงชนไงมันทำให้คนแบบกระเด็นลงมาด้วย

ส่วนนางสาวพรสุดาคนตายเชื่อไหม
เด็นตกลงมาจากรถคันสีเหลืองรถของแขวงการทาง
โชคร้ายตรงที่ว่า ร่างของเธอนะคุณ
มุดลงไปอยู่ใต้รถ
ทำให้รถแขวงการทางรถที่เธอนั่งมาเนี่ย
ทับร่างเธอ จนเสียชีวิตนะคุณใช่

อยู่ก็เกิดอุบัติเหตุมีรถกระบะดำมาชน
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหา

เรื่องขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ